ที่เก่าเวลาเดิมแบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับบนกรุงเทพมหานคร
หลายถนนนะครับหลายเส้นทางนะครับ

รถติดครับเพราะว่ากำลังสร้างรถไฟฟ้า

จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยเบรกไม่ได้ครับผมนี่คือรถสายด่วนจากยอดดอยเกาะกลุ่มกันไว้เพลินไปสนุกจริงๆ น้องหมาอย่างผมนะเมื่อมีเจ้านายผมก็เต็มที่แหละครับ
นั่นเห็นไหมลูกแมว หมาอย่างเราก็ต้องตะปบสิครับ
อย่านะอย่านะอย่าทำลูกฉันนะ
คิดว่ามีเจ้านายแล้วจะซ่ากันทุกเรื่องเลยเหรอ
แมวอย่างฉันก็ไม่ยอมนะคะ เพื่อลูกสุดชีวิตจ้ะ
เล่นแบบนี้หวาดเสียวนะครับคุณพี่
รถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ใช่ของเล่น
สองล้อนะครับได้แต่มาเล่นผาดผลขับล้อเดียว
ครับคุณน้อง ถ้าเป็นเมืองไทยนะ โดนยึดใบขับขี่แน่นอน
น้ำตกที่เห็นอยู่นี่ครับสร้างจากน้ำมือมนุษย์นะครับ
อยู่บนตึกสูงในเมืองกุ้ยหยางประเทศจีนครับ
แหม อลังการงานสร้างจริงๆ
ถ้าใครได้พักที่นี่นะคงเพลินพอได้นอนฟังน้ำตกทั้งคืนล่ะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ